มาดูบ้านหลังหนึ่งที่อุทัยธานีนะครับ
คุณยายเจ้าของบ้านเป็นผู้พิการต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วบ้านหลังนี้มันแช่น้ำที่บอกว่าแช่น้ำเพราะอะไรคุณ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แอ่งกระทะ
น้ำท่วมซ้ำซากน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี
คุณยายเจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเลยนะครับ
อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยทีนี้ไทยรัฐของเราก็เข้าไปดูแล

ติดตามได้จากช่วงของไทยรัฐช่วยด้วย
ไทยรัฐช่วยด้วย
ค่อยๆเดินไปลูกค่อยๆเดินไปนะ

จ้า ก็ดึงอย่างนี้เนี่ย
ท่วมมันทุกปีและเป็นแบบนี้มาสิบปีแล้วจ้า
บ้านคุณป้าสุขศรีดีใจอายุห้าสิบเจ็ดปี
อยู่พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลหนองแก่

ที่ดินบ้านของคุณป้าตรงนี้เป็นแอ่งกระทะ
ปกติฝนตกลงมาน้ำจะขังอยู่แล้ว
แต่หลังเพื่อนบ้านถมที่สูง
บ้านคุณป้ายิ่งเป็นแอ่งกระทะหนักขึ้นไปอีก
พอฝนมาน้ำขังครึ่งแข้ง
ขังแบบนี้เป็นสัปดาห์
น้ำท่วมเข้าห้องนอนชั้นล่าง
ต้องนอนในน้ำตามภาพที่เห็น
ส่วนห้องน้ำนอกบ้านพอน้ำมาก็ใช้การไม่ได้
คุณป้าบอกใช้ชีวิตยากลำบาก
เพราะตัวคุณป้าเองป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

คุณป้าบอกว่าเดินในน้ำแบบนี้กลัวจะล้มเข้าสักวัน
พอถามถึงใครเข้ามาช่วยอย่างจริงจังหรือยัง
คุณป้าบอกยังจ้า
แล้วมีใครเข้ามาช่วยเหลือบ้างยังครับเนี่ย ไม่มี
อยากมีพมก็เข้ามาทีนึง
เขามาถามเขาก็เงียบไปเลย
แล้วก็ถ้าเหตุการณ์ฉุกเฉินเฉพาะหน้าแบบนี้

คุณป้าบอกใจจริงอยากจะมีเงินสักก้อนมาถมที่
แก้ปัญหาน้ำขังซ้ำซากสิบปีแบบนี้
แต่ก็คงจะยากเพราะฐานะยากจน
คุณป้าได้เงินจากเบี้ยคนพิการมายังชีพให้ผ่านไปเป็นเดือน
ส่วนลูกสาวทำงานรับจ้างทั่วไป

ไทยรัฐช่วยด้วยลงพื้นที่
มาเห็นความยากลำบากของคุณป้าขนาดนี้แล้ว
ขอเป็นกระบอกเสียงไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือคุณผู้ชมที่อยากช่วยเหลือคุณป้าสุขศรี

จะได้ไม่เกิดน้ำท่วมขังแบบนี้อีกต่อไป
เลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ